ความรักความรักเจ้าขาอยู่ก็มาไม่ทันตั้งตัว
แหมไอ้เรื่องราวความรักเนี่ยถ้าเกิดขึ้นกับใครถ้าเป็นความรักที่ดีก็โชคดีไปนะคะ
อ่านหนังสือดีกว่ากับเรื่องนี้เรื่องหัวใจอย่าใช้สูตร
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอ่านอย่างเดียวคงจะไม่ฟินค่ะ

วันนี้เราจะพาไปคุยกับกูรูทางด้านความรักนะคะ
แต่ว่าไปไกลกันสักหน่อยบนดาวอังคารค่ะ

พี่อ้อยค่ะ นอกจากตอนนี้จะเป็นดีเจค่ะ

เรื่องความรักเป็นที่พึ่งทางใจของน้อง
ตอนนี้มาเปิดร้านอาหารด้วย

จริงๆแล้วเริ่มต้นจากการชอบร้านก่อนค่ะ
คือคือพี่อ้อยเป็นคนที่เป็นเหมือนเป็นลูกน้องมาทั้งชีวิตเนาะ

เป็นลูกค้าจนกระทั่งสนิทกับน้องๆที่ทำร้านอาหาร
และเสร็จปั๊บน้องเขาบอกว่าเอ้ยพี่อ้อยได้ร้านมาอีกร้านหนึ่งแต่เรา
ไปดูกันไหมอะไรเงี้ย ที่มันน่ารักมากเลยนะ ก็ เลยอะเข้ามาดูเข้ามาดู ก็เลยตัดสิน ค่ะ ค่ะ

ร้านอาหาร นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ อ๋อ พอได้ร้านเห็นหน้าค่าตาแล้วแล้วทีนี้ต้อง มีคอนเซ็ปต์ของร้านค่ะพี่ วางไว้ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกอย่างที่บอกไว้ว่าพอมันเข้ามาแล้วมันเหมือนอาการมาพัก
เราก็เลยคิดกันว่าเออแต่แล้วในช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่
มันมีเรื่องข่าวคราวของดาวอังคารเยอะ นะคะ ค่ะ
พอมันมีข่าวคราวเรื่องดาวอังคารเยอะเนี่ยเราก็เลยยังคุยกันเล่นๆว่า
เออถ้าโลกวุ่นวายนักหนีไปพักบนดาวอังคารกันดีกว่า
ก็ไปที่ไกลๆซะหลบมุมซะ ค่ะ ซะถูกต้องค่ะ เพราะ ฉะนั้นชื่อนี้มันก็น่าจะเหมาะกับบนดาวอังคารมั้ง
พี่ว่ามันมันเป็นวิธีอย่างหนึ่งที่มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ต้องพักโดยการเดินทางไปไหนไกลๆ
จริงๆแล้วความสุขกับการทานอาหารเนี่ยเราสามารถสัมผัสมาได้สามมื้อต่อวันเชียวนะ
โอ้โ ห ค่ะ เพราะ ฉะนั้นมันคงจะต้องมีสักมื้อหนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะลองเลือกมาอยู่บนดาวอังคาร
มาเจอพี่อ้อยทั้งทีค่ะ จะพูดเรื่องอาหารเรื่องร้านอย่างเดียวคงเป็นไปไม่ได้
พี่อ้อยฟังเรื่องราวความรักของคนอื่นมาเยอะแล้วขอฟังเรื่องราวความรักของพี่อ้อยบ้างนะ คะ ค่ะอ๋อได้ ค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เริ่มแหมเริ่มกันที่ puppy love ครั้งแรกไปดีกว่า
มันย้อนหลังกลับไปนานนะคะคล้ายๆหนังสือเมื่อคุณตาคุณยายยังเด็ก

ค่ะพี่ว่าสิบกว่านะคะ

คือจริงๆแล้วก็จะมีความแบบอ่านะคนนี้ชอบนักกีฬา ชอบเอ่อครูฝึกงานฝึกครูฝึกสอน
ตรงนั้น โดยเขาก็ไม่รู้อะค่ะ โดยที่เขาก็ไม่รู้ หรอก
คือขนาดอกหักไปเขายังไม่รู้เลยนะคะว่าเอามารักฉันตอนไหน

จะมีแบบจริง ๆ จังๆ ก็น่าจะเป็นตอนประมาณปีหนึ่ง อื
อันนี้ก็เป็นปีหนึ่งซึ่งมันพอด้วยวัยมั้งค่ะ
พี่ว่าคนมี puppy love มันจะมีเสน่ห์ของความว่า
วัยแบบนี้อย่าเพิ่งไปมีสติอะไรมาก อ๋อ

เพราะมันจะเป็นแบบว่าเออเรารักคนนี้เราชอบคนนี้เราปลาบปลื้ม
ปลาบปลื้มทั้งงานที่เขาเขียนปลาบปลื้มทุกอย่างที่เขาเป็นเขาค่ะ
โหเขาทำละครเวทีโอตายเท่มากเลยต่างๆนานา
แล้วดันดันเป็นคนที่เอ้ยเราได้มีเวลาในการดูใจกัน
มันเลยยิ่งทำให้รู้สึกดีมากๆ

คือแบบต่างคนต่างไปเดินห้าง ค่ะ

ดันดันไปเจอที่ห้างเดียวกันกับที่เราอยากไปเดิน
เราเดินขึ้นไปบนบันไดเลื่อนเขาเดินลงมากับผู้หญิงอีกคนนึง
อย่างเงี้ย Oh my god จ้ะ โอ้โห

พี่ว่าใน ห้า นิ้วเนี่ยพี่ยังมีไม่ครบ ห้า เลยนะ

เราเลือกเขาและเขาเลือกเรา

คือพี่มีความรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ไม่ได้มีคุณค่าใด
เอาจริงนะจริงพี่รู้สึกแบบนั้นเลยค่ะ
ถึงตอนนี้ก็ ยังยังรู้สึกอยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยก็เลยมีความรักค่อนข้างน้อยครั้ง อืม
แต่ก็ดีใจที่ความรักน้อยครั้ง แต่ก็เป็นความรักคุณภาพ

แล้วกับความรักที่ตกล่องปล่องชิ้นเนาะแต่งงานกันมาแล้วค่ะ
แต่ว่าได้ข่าวว่าความรักของพี่ก็ไม่ธรรมดานะ
เพราะว่าไม่ได้เป็น สามีที่ ไม่ไม่ไม่อยู่ด้วยกัน โจทย์ยาก โจทย์ยาก

จริงแล้วพอเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าทำไมมันต้องเป็นรักทางไกล
มันไม่ได้แปลว่าว่างๆขึ้นมาก็อยากอยู่กันไกลๆ

แต่เพียงแต่ว่าพี่ก็มีงานที่รักอยู่ตรงนี้
เขาเองก็มีงานที่ทำธุรกิจอยู่ทางนู้นนะคะ

ซึ่งแน่นอนค่ะในที่สุดบั้นปลายอะ

ซึ่งต้องบอกว่าต้องขอบคุณสามีที่เขาเข้าใจ
เขาบอกว่าเขารู้ว่าเรารักงานวิทยุขนาดไหน
และบังเอิญว่างานนี้ก็ยังเป็นงานที่เรายังสามารถทำได้ ใช่
แต่มันก็ทำให้เราใกล้กันมากขึ้น
เพราะว่าแต่ก่อนนี้เครื่องบินยังไม่มีนะคะ

โอ้โหพี จะไป่ หากันทีเนี่ย
พี่อ้อยขึ้นรถทัวร์เก้าโมงเช้าถึงนู่นห้าโมงเย็นน่ะ

เสาร์อาทิตย์ไม่งั้นเดี๋ยวลางานเยอะก็ไปเสาร์อาทิตย์
แล้วเสร็จปั๊บวันอาทิตย์ตอนสองทุ่มขึ้นรถทัวร์

จริง จนกระทั่งวันนี้ที่ใช้ชีวิตคู่กันมา
พี่รู้สึกว่ามันมีความลงตัวขึ้นเรื่อยๆ
จริงๆแล้วก็อาจจะด้วยการเดินทางที่มันง่ายขึ้น

รักกันต้องเชื่อใจกันไว้ใจกันเป็นสิ่งที่ถูก ค่ะ

รักกันต้องทำตัวให้น่าไว้วางใจสำหรับเขาด้วย
ซึ่งพี่รู้สึกว่าเขาก็มีและพี่ก็มี

เชื่อเถอะความรักมันไม่มีอะไรแน่นอนที่สุดในโลก
น้องจะดูใจกันมาสิบปีแล้วค่อยแต่งงาน
บางคนดูใจสิบปีแต่งงานปีหนึ่งเลิกก็เป็นไปได้

เพราะฉะนั้นพี่จะเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่า
ถ้าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าเจออะไร

พี่ว่าความรักกับชีวิตมันเหมือนกันอย่างหนึ่งคือไม่รู้วันสุดท้าย

คือเรื่องหัวใจอย่าใช้สูตร ค่ะ
มันไม่ได้ใช้สูตรได้ทุกความรักหรอก อืม

เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่

นี่คือเรื่องที่สำคัญที่สุดในโลก

คือความรักค่ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรสมบูรณ์

มีผิดหวัง มี ดีใจ มีสมหวัง ค่ะ
เราจะบริหารความรักเหล่านั้นอะ

ขนาดพุทธศาสนายังสอนเลยว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ทำไมถึงสอนแบบนี้ เพราะท่านจะสอนให้เราไม่ประมาท ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีคำสอนว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีสุข ทุกคนจะใช้

เขาสร้างอาวุธสองอย่างให้กับเรา

มีความสุขหัวเราะเข้าไป

นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผู้ชายคงอิจฉาผู้หญิง

เหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผู้หญิงอายุยืนกว่าผู้ชาย
จริงๆนะผู้หญิงเราเนี่ยระวังอย่างเดียวอย่าแก่ง่ายเพราะตายยากอยู่แล้ว ฮอร์โมนของพวกเราเนี่ยเป็นฮอร์โมนแห่งการอยู่รอดในโลกใบนี้ เพราะ ถูกต้องค่ะพี่
จะเป็นคนชอบเล่า และพี่รู้สึกว่าเรื่องเล่าเวลาเรื่องเศร้าเวลาเล่าแล้วมันเบาลง ค่ะ

ค่ะ บางทีเรื่องมีอยู่ร้อยเล่าหมื่น
แต่ผู้ชายจะเก็บเก็บเก็บเก็บเก็บ

ปัญหาเล็กๆบางเรื่องกลายเป็นปัญหาใหญ่
เพียงเพราะว่าไม่มีใครรับฟังก็

ขณะไปแก้ปัญหาความรักให้ใครๆนะคะ ค่ะ

คนยุคนี้เรามีโทรศัพท์อยู่ข้างตัว

พี่ไม่รู้คนไม่รู้จักคนที่หนูเอ่ยถึงหรอก
และมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นระยะห่างเกินไป

พี่อ้อยค่ะปัจจุบันนี้ความรักอย่างเดียว
มันดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องเพ้อฝันเกินไปแล้ว

และมันก็ต้องมี moment แห่งการใช้สตางค์ด้วย
อย่างที่เห็นแบบว่าบางคนชอบไปตั้งกระทู้กันในหลาย ๆ เว็บไซต์โอ๊ย
ทำไมต้องเรียกสินสอดกันแพงขนาดนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย
ผิดไหมคะที่ผู้หญิงอะอยากได้ผู้เอาพูดตรงเลย
ผู้ชายรวยสามีรวยมาเป็นแฟนเรา
เป็นสามี เรา พี่ ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงไม่ได้อยากได้แต่ผู้ชายรวยนะอยากได้ผู้ชายดีด้วย
และยุคนี้พี่อ้อยว่าผู้หญิงอาจจะแคร์ผู้ชายรวยน้อยลงกว่ายุคก่อนก็ได้นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่ผู้หญิงบางคนอาจจะมองเรื่องของเงิน
แต่มันอยู่ที่ว่าแล้วเรื่องเงินเรื่องนั้นมันกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเดียว
ที่ทำให้เขาเลือกคนคนนี้หรือเปล่า เพราะในที่สุดแล้วถ้าคุณรู้สึกว่าเงิน
สามารถจะทำให้คุณมีใครก็ได้ เดี๋ยวพอวันหนึ่งมีคนจ่ายแพงกว่าก็ไปอะ
ใช่ป่ะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่อย่างเดียว มันคือความถูกใจ ใช่
มันคือความสุขในการอยู่ด้วยกัน และความจนหรือเงินมันสร้างกันได้
และมันสร้างกันได้ด้วยคนสองคนด้วยซ้ำไป ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะบริหารความรักแล้วก็ชีวิตนะคะ
ให้มันกลมกล่อมค่ะเหมือนอาหารที่ร้านบนดาวอังคารแห่งนี้นะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อ้อยมากนะคะ ขอบคุณ ค่ะ ยินดี ค่ะ ขอบคุณค่ะ